ดิฉันพาไปดูข่าวตกอกตกใจดิฉันเชื่อว่าหลายท่านวันนี้ก็น่าจะได้ข่าวนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ต้องดูข่าวให้จบนะคะก็คือมีรายงานบอกว่าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
เขาแตกตื่นกันเพราะว่ามีโรงงานสารเคมีรั่วค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เป็นโรงงานชุดชั้นในนะคะแล้วพนักงานเนี่ยก็สูดดมเข้าไป
หมดสติกว่า สามสิบเอ็ด คนต้องหามส่งโรงพยาบาลกันค่ะ
ข่าวนี้เนี่ยถ้าจบแค่นี้เนี่ยคือตอนแรกที่ออกมาจบแค่นี้นะ
แต่พอติดตามข่าวไปเรื่อยนะคะปรากฏว่าจริงแล้วเนี่ย
ต้นเหตุมันมาจากน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เข้มข้นมากเกินไปค่ะ
ก็เลยทำให้คนที่อยู่ในพื้นที่นั้นเกิดอาการวิงเวียนศีรษะและเป็นลม
แล้วมันก็มีการส่งต่อส่งต่อออกมาในลักษณะแบบนั้นนะคะ

เจ้าหน้าที่มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์จุดบางปะอินพระนครศรีอยุธยานะคะ
ตอนแรกได้รับแจ้งเหตุว่าพนักงานโรงงานผลิตชุดชั้นในนะคะ
ที่อำเภอบางปะอินเป็นลมหมดสติสามสิบเอ็ดคน
เพราะว่าขาดอากาศหายใจแล้วชาวบ้านก็แตกตื่นค่ะ
เพราะว่าคิดว่าเป็นสารเคมีรั่วไหล

แต่พอไปตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่า
สาเหตุที่แท้จริงมาจากโรงงานฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่ผสมเข้มข้นเกินกำหนดค่ะ
พ่นที่ชั้นสองแผนกเย็บชุดชั้นใน
พนักงานสูดดมแล้วก็เกิดเป็นลมหน้ามืดค่ะ
เพราะฉะนั้นสาเหตุคือมาจากจุดนี้
ไม่ใช่สารเคมีรั่วไหลอย่างที่เข้าใจกันนะคะ
ทางด้านหัวหน้าสำนักงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกว่า

คละคลุ้งไปทั่วห้องแอร์เลยค่ะตอนที่เข้าไปเนี่ย

ก็เลยทำให้พนักงานวิงเวียนศีรษะแล้วก็เป็นลมค่ะ
การที่ พนักงานของ บริษัทเนี่ยได้ไปฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับป้องกันโควิด
สิบเก้า นะครับฆ่าเชื้อ
ซึ่ง เป็นการเอาน้ำยาไปผสมกับน้ำ
ให้พนักงานหยุดงานทันทีแล้วก็กลับบ้านนะคะ
วันนี้รวมถึงปรับระบบระบายอากาศให้ถ่ายเทสะดวกค่ะ
ตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ
ส่วนพนักงานที่อาการหนัก สามสิบเอ็ด คนตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะคะ
ในรายที่ไม่หนักมากก็ประถมพยาบาลแล้วก็กลับบ้านได้เลยค่ะ
อันนี้คือข่าวอย่างแท้จริงนะคะ